เชียร์สาวถูกมอเตอร์ไซค์ขี่ตามประกบ

คราวนี้ก็เกิดขึ้นที่ชนบุรีเหมือนกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นกับนักศึกษาสาว
ขี่จักรยานยนต์อยู่ในซอยเปลี่ยว
แล้วก็โดนมอเตอร์ไซค์มาขี่เบียดขี่ประกบ
แล้วก็มีการจับหน้าอกหลังจากนั้นหลบหนีไปเลยนะคะ

นางสาวชายาดาวรพัฒนกิจอายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปวสปี๒
ของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
ก็โชว์บาดแผลให้กับทีมข่าวได้ดูนะคะ
คือโคนขาขวาข้อเท้าขวามีแผลอยู่
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ สาม มิถุนายนเนี่ย
เป็นการเตือนสาวเตือนกับภัยสังคมที่มันเกิดขึ้น

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปในซอยสุรประเสริฐที่ตำบลบ้านสวน
ตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขี่ตามมาแบบเร็วเลย

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชาย
ท้วมหน่อยอายุสักสามสิบปี
ขี่มาประกบข้างแล้วเอื้อมมือมาจับหน้าอก
เบียดจนรถมอเตอร์ไซค์ของเธอล้ม
หลังจากนั้นค่ะมอเตอร์ไซค์คนร้ายก็ขับหนีไป
เธอก็เลยแจ้งความไว้ที่สพเมืองชนบุรีนะคะ
บอกด้วยบอกว่ายังตกใจอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากจะฝากไปถึงสาวนะว่าอย่าไปไหนคนเดียว
แล้วก็ต้องระวังด้วยในการขับขี่รถโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนค่ะ
คือหนูขี่เข้าซอยมาแล้วก็มีคนขี่รถตามมา

พอหนูขี่เข้าอีกซอยนึงเขาก็ขี่มาประกบข้างเลยค่ะ
ขี่มาประกบข้างเสร็จก็แบบเอามือมาจับจับหน้าอกหนู
จับแรงมากจับจนหนูล้มลงไป
แล้วจากนั้นคือเขาก็ขี่บิดหนีไปเลยค่ะ เออแล้วทำไมวันนั้นหนูไปต้องไปคนเดียวเปลี่ยวอะครับ
เพราะว่าหนูไปเอากุญแจที่บ้านเพื่อน
กุญแจที่บ้านหนูหายหนูหาในกระเป๋าไม่เจอ
ก็ถลอก ถลอก มันก็ถลอกแบบว่า
มันก็เป็นเยอะอยู่หนูก็เลือดไหลแบบว่า เดินไม่ค่อยได้ค่ะ
ก็เป็นไปได้ให้มีเพื่อนไป
เป็นเพื่อนไม่ไปสองคนก็ยังยังน่ากลัวอยู่นะ
หนูว่าไปแบบว่าสามคนสี่คนขึ้น
เป็นไปได้ก็อย่าออกเลยถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆค่ะ อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมครับ ให้รีบจับตัวคนร้าย ก็
ก็อยากให้เขาตามให้หนูอะไรอย่างนี้หน่อย
ก็จับได้ก็ดีค่ะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอีก
ทีนี้ทีมข่าวค่ะก็ไปดูเนี่ยแหละในซอยที่เกิดเหตุคุณผู้ชมไปดูกลางวันเนี่ยเห็นไหม

ชาวบ้านเขาก็มาให้ข้อมูลนะบอกว่าเหตุการณ์ที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจับหน้าอกเนี่ย
เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่น้องนักศึกษาโดนอย่างเดียวนะ
ชาวบ้านเองก็เคยโดนค่ะหลายครั้งด้วยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีพวกชอบโชว์มาแบบเปิดอวัยวะเพศโชว์ก็มี
แต่ถามว่าที่ไม่มีชาวบ้านไปแจ้งความเพราะว่าเอาจริงชาวบ้านเองเขาก็รู้สึกอาย
เขาก็ไม่กล้าที่จะไปแจ้งความเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่ารู้แบบนี้แล้วก็คงต้องร้อนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคนที่ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่
จะได้มาช่วยเหลือแล้วก็ให้ชาวบ้านปลอดภัยนะคะ